คุณผู้ชมคะไปที่สุพรรณบุรีกันหน่อยนะคะไปดูหนุ่มคนนึงค่ะถูกรถชน
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังพยายามจะทำตัวเขาส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าพอถึงโรงพยาบาลค่ะ
หนุ่มคนนี้บอกขอเข้าห้องน้ำหน่อยแล้วกระโดดหนีไปเลย
ทุกคนก็งงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะกู้ภัยเนี่ยไล่จับตัวกันวุ่นไปหมด
มูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรีได้รับแจ้งมาค่ะว่าเอ่อ
เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีประจันทร์นะคะบอกว่าผู้บาดเจ็บที่เข้ามารักษาจากเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์
ท้ายรถบรรทุกเนี่ยหนีออกจากโรงพยาบาลช่วยตามกันหน่อยเพราะผู้บาดเจ็บมีมีดติดตัวไปด้วย
เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังกันออกติดตามจนไปเจอตัวยืนอยู่บนกำแพงของโกดังแห่งหนึ่ง
ห่างจากโรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรค่ะ ทราบชื่อต่อมาผู้ชายคนนี้คือนายสมชายพันแตง
อายุสามสิบแปดปีที่เราต้องย้อมสีเป็นสีเทาเพราะว่าที่หัวเขาเนี่ยมันแตกเป็นแผลกว้างเลย
ยืนเลือดอาบอยู่เลยตาก็ขวางขวางด้วยเจ้าหน้าที่ก็รีบเจรจาให้ลงมาแต่โดยดี
แล้วก็นำตัวส่งหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ
เขาก็ขออนุญาตเข้าห้องน้ำเขาบอกปวดท้อง ก็ ให้ให้เขาเข้าห้องน้ำ
พอเข้าห้องน้ำอันนี้ผมก็เกิดอาการเห็นว่ามันนานจัด
มันนานจัดทีนี้ผมก็ไปเคาะเคาะเคาะเขาทีแรกเขาเขาก็ยังอยู่ในห้องน้ำ
เคยมีประวัติเรื่องคดีรักทรัพย์และครอบครองยาเสพติด
แถมสามวันก่อนเพิ่งเสพยาบ้าเข้ามา
เลยคิดว่าคงกลัวความผิดแล้วก็อาจจะหลอนหน่อยหรือเปล่า
เลยตัดสินใจหนีออกมาจากโรงพยาบาลยืนตาขวางอยู่บนกำแพงเนี่ยค่ะ